นี่เผลอแป๊บนะคะเราทักทายกันด้วยประโยคนี้มาเกือบสามปีแล้วนะคะ
คุยเรื่องรักกันอยู่ทุกอาทิตย์จริงปัญหาความรักนะแก้ง่ายนะ
ถ้าต่างคนต่างยังรักแต่ที่ยากนักคือปัญหาความไม่รักนี่แหละค่ะ
พยายามแทบตายสุดท้ายหมดใจก็คือหมดใจอีกฝ่ายก็เพียรถามอยู่เรื่อยๆนะคะ
เราทำผิดตรงไหนอะ บางทีเราก็ไม่ได้ผิดอะไรอะค่ะ
อ้อยจะลองเก็บรวบรวมห้าอันดับสูงสุดของปัญหาความรัก
มาเริ่มต้นที่อันดับห้าก่อนเลย อันดับห้าเนี่ย
เทคโนโลยีย่อโลกไว้ในมือเรา แล้วก็สามารถที่จะพาคนที่น่ารัก
แล้วก็ไม่น่าจะรักมากมายให้มาเจอกันได้ง่ายๆอย่างเช่นแอปหาคู่
ทางเลือกสำคัญเลยค่ะไม่ใช่สำหรับคนโสดเท่านั้นนะคะ
คนไม่โสดมากมายก็เข้าไปหาแฟนเพิ่มกันเยอะเลย
พอตั้งหน้าตั้งตาที่จะหาหลายเรื่องที่เราควรใช้เวลาในการศึกษากัน
เราก็เลยตัดสินใจกันง่ายมากๆหรือแม้แต่ตัดสินคนคนนั้นได้ง่ายมาก
คนนี้ใช่แล้วล่ะค่ะพี่อ้อยคะใช่แน่ๆเลยอะคุยกันแล้วคลิกจังเลย
ใจเย็นใครก็ตามค่ะมองอยู่ไกลยังไงก็สวย
อยู่ด้วยอาจจะเป็นอีกแบบนะคือไม่ได้บอกให้น้องมองโลกในแง่ร้ายนะคะ
แต่ให้มองตามหลักความเป็นจริงอย่ามัวแต่มองจอจนไม่รอเจอหน้ากัน
และตอนที่เจอหน้ากันก็ควรดูแลตัวเองให้ดีและปลอดภัยด้วยนะคะ
เข้าใจว่าบางคนอาจจะไม่ถืออ๋อความสัมพันธ์แบบรักสนุกไม่ต้องผูกพันนะคะ
หนูไม่ถือเรื่องแบบนี้อยู่แล้วแต่อย่าลืมนะคะ
ถ้ายังไม่ทันมีใจให้กันก็ให้ล่วงเกินร่างกายแล้ว
เขาอาจจะมองก็ได้นะว่าเราง่ายกับทุกคนแบบนี้หรือเปล่านะคะ
อะทำตัวยากๆหน่อยสักนิดนึงดูใจกันให้นานค่ะ
จะได้ไม่ต้องทรมานกับการทำใจซึ่งใช้เวลานานกว่าเยอะเลยนะคะ
เรื่องแบบนี้ใครเอาหัวใจลงไปเล่นก่อนเจ็บกว่า
จริงความสุขใช้เวลาไม่นานแต่แสนทรมานค่ะ
ถ้าเจอคนที่ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขจริงแอปหาคู่เนี่ยมันสุดแท้แต่นะคะ
ว่าเราจะเติมคำว่าคู่นั้นเนี่ยด้วยคำว่าคู่อะไร
แอปหาคู่จุดๆๆบางคนแอปหาคู่ชีวิตในขณะที่อีกฝ่ายคิดแค่แอปหาคู่นอนก็มี
ถึงต้องใช้เวลาค่อยใจเย็นค่ะคนมากมายมาเจอกันง่าย
ยิ่งต้องใช้เวลามากมายในการดูกันว่าเอ๊ะตกลงใช่ไม่ใช่ความจริงใจดูไม่ได้ในวันเดียว
หลายครั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของแอปหาคู่เกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีมาเยอะมากนะคะ
อีกประเภทหนึ่งคือ เอ๊ะ ทำไมคบกันแล้วเขาไม่ยอมบอกคนอื่นนะคะพี่
ทำไมคบกันแล้วเขาไม่ยอมโพสต์ภาพกับหนู อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่สามารถดูได้นะคะว่า
ในที่สุดแล้วความจริงใจเกิดขึ้นจริงหรือเปล่ารักเราแต่ซ่อนเอาไว้รักเราไม่ให้เกียรติเรา
รักเราแต่บอกใครไม่ได้ว่ารักกัน มันมีความแปลกเกิดขึ้นทั้งนั้นแหละ
และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเจอเหตุการณ์ความรักที่เกิดจากโซเชียล
อันหนึ่งใช้เวลาให้เยอะและคิดเสมอค่ะไม่แน่เทคโนโลยีทำให้เรามาเจอกัน
แต่จะเดินหน้าไปได้ไกลแค่ไหนนั้นอยู่ที่คนสองคนต้องเจอกันจริงนะคะ
เรื่องราวที่เกิดจากแฟนเก่า ต้องยอมรับว่านี่คือของแสลงจริงๆ
คนเก่ายังอยู่ในใจแล้วดึงคนใหม่อย่างฉันเข้ามาเจ็บทำไมกัน
กะว่าถ้ามีเราอาจจะดึงเขาออกจากความเศร้า
และไม่รู้เหมือนกันค่ะถ้าใครก็ตามที่ใช้วิธีการนี้คือ
จะได้ลืมคนเก่าค่ะรีบดึงคนใหม่เข้ามาดีกว่า
ไม่แน่นะคะยิ่งดึงคนใหม่เข้ามาและเป็นคนที่ไม่ใช่
ภาพของคนเก่าจะยิ่งชัดเจน
ในขณะเดียวกันช่วยให้ความยุติธรรมกับคนที่เราดึงเข้ามาด้วย
บางคนทำดีแค่ไหนสุดท้ายเป็นแค่คนที่ได้อยู่ข้างๆ
แต่ห่างจากคนที่อยู่ในหัวใจอะค่ะ
ในที่สุดแล้วไม่มีใครอยากเป็นดาราสมทบ
ให้เขาคบเพื่อรอคนเก่านะคะ มีเยอะเลย
บางทีนะแฟนเก่ายังมีผลต่อใจแฟนเราอยู่เลยอะค่ะ
คือแฟนเก่าของแฟนเราโทรมาแบบว่า
ไปซื้อของกินให้หน่อยดิ ไปซื้อไอ้นี้ให้หน่อยสิ
ไปซื้ออันนั้นให้หน่อยสิแฟนเราก็ดันไปด้วยสิ
ชวนเราไปซื้อของด้วยไปเธอไปช่วยกันซื้ออันนี้หน่อย
แฟนเก่าเราอยากได้แม่ช่างมีน้ำใจอะไรขนาดนี้เนาะ
น้องบอกว่าหนูเลยไม่ไปค่ะให้เขาไปซื้อของแล้วเอาไปให้กันคนเดียว
แหมน้องถ้าโทรเข้ามาหาพี่เร็วกว่านี้นะพี่จะบอกว่าไปเถอะ
เป็นพี่พี่ก็จะไปหาซื้อของให้เดินไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย
แต่ไปกับแฟนเราด้วยนะอย่างน้อยเพื่อบอกว่า
นี่คือพื้นที่ของฉันแล้วนะ หนักข้อเข้าปรากฏแฟนเก่า
เขาบอกว่าขอมานอนด้วยคนได้ไหมห้องนอนเขามีผีค่ะ
มาทางสายมูเลยนะขอมานอนด้วยได้ไหมอะ
แฟนเราก็ดันให้ค่ะนอนบนเตียงเดียวกันสามคน
ทำเป็นกลัวผีเนอะแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ย
ต้องใช้ความกล้ามากกว่าการสู้กับผีตั้งเยอะ
ที่สุดแล้วเห็นไหมคะ ปัญหาแฟนเก่าไม่สำคัญเท่าแฟนเรา
ยังให้ความสำคัญแฟนเก่าอยู่เลย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ใกล้ๆ
แล้วยังไม่มีพื้นที่ของเราสักที ถอยออกมาสักนิดค่ะ
ให้เขาไปเคลียร์ชีวิตกับแฟนเก่าก่อน ไม่มีใครอยากแทนที่ใครค่ะ
เราเองก็อยากหาที่ใหม่ของเราให้เจอนี่นา อย่าให้เขามีสิทธิ์เลือกแต่เพียงผู้เดียว
เราคงไม่อยากเป็นแฟนใหม่ที่เข้าไปดามหัวใจและเฝ้ารอเวลาว่า
เมื่อไหร่ฉันจะได้เป็นตัวจริงในหัวใจของเธอสักทีนะคะ อันนั้นอันดับสี่
ขึ้นมาที่อันดับที่สาม อันนี้คำถามที่ส่งเข้ามาใน How to รักก็เยอะมากเช่นเดียวกัน
รักที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนสองคนค่ะ รักกันแทบตายเนาะ
ถ้าอยากจะใช้ชีวิตด้วยกันยังไงยังไงคนรอบข้างก็สำคัญค่ะ
พ่อเขาแม่เขาพ่อเราแม่เราครอบครัวที่สร้างเขา
ขัดแย้งกับครอบครัวที่เราร่วมกันสร้าง คนกลางก็จะเหนื่อยที่สุด
อะยังไม่รวมเพื่อนพ้องเราเป็นที่ต้องตาต้องใจสังคมของเขาไหม
ศาสนาต่างกันฐานะต่างกันบางคู่ก็รักกันมากพอ
ที่จะเอาชนะความต่างนั้นได้นะคะแต่ก็มีมากมายค่ะ
ที่ยอมปล่อยมือไม่ไปละเพราะคนรอบข้างของเขา
มีผลต่อใจเขาเหลือเกินแต่นั่นแหละคนกลางสำคัญมากนะคะ
ถ้าคนกลางไม่เข้มแข็งพอจะพิสูจน์ตัวเราให้ครอบครัวที่สร้างเขายอมรับ
หรือไม่พร้อมจะพิสูจน์เรากับสังคมรอบๆตัวเขา ตัวเราสู้คนเดียวไม่ได้หรอกค่ะ
ถ้าคนกลางถอยที่สุดเราก็ต้องจบอยู่ดีทุกเรื่องใช้เวลาหมดเลย
ทำได้มากที่สุดลุยกันสักตั้งไม่ว่าจุดจบจะคืออะไรอะค่ะ
อย่างน้อยขอให้เราได้สู้ด้วยกันที่สำคัญนะคะ
ไม่ว่าความขัดแย้งจะหนักหนาแค่ไหน อย่าไปเผลอคิดว่านั่นคือฝ่ายตรงข้ามกับเรา
และเธอจะเลือกใคร ถ้าคิดแบบนี้นะมีแต่พังกับพัง
ระบบการคัดกรองสมาชิกใหม่ในครอบครัวแต่ละคนนั้นเข้มข้นต่างกันค่ะ
พ่อแม่เขาอยากได้แบบนั้นอยากได้แบบนี้ก็แน่นอน
คุณพ่อคุณแม่อยากให้คนที่ดีที่สุดเป็นคู่กับลูกเขา
อยากได้คนที่โปรไฟล์ดีเก๋คู่กับลูกเขา
ถ้าเราทำความเข้าใจในจุดนี้เราจะได้รู้สึกเข้าข้างเขาบ้าง
ยังดีว่าอ่าเข้าใจค่ะว่าคุณแม่น่ะอยากได้ผู้หญิงที่ดีเพียบพร้อม
หนูก็ไม่ได้แย่ไปกว่าใครนะคะแต่ขอเวลาในการพิสูจน์ตัวเอง
อย่าคิดแค่ว่าโอ๊ยเชื่อแต่แม่นะอีกหน่อยถ้ารักกันไป
อยู่ในครอบครัวเดียวกันฉันไม่แย่เหรอเธอมัวแต่รักครอบครัวเธอ
เรื่องแบบนี้แล้วแต่วิธีคิดค่ะบางคนอาจจะบอกว่า
ครอบครัวเขาเขายังรักขนาดนั้นถ้าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
เขาก็น่าจะรักเราเช่นกัน อะ อันนี้ก็คิดบวกบวก
แต่ในที่สุดไม่ว่าจะยังไงก็ตามเราคือทีมครอบครัวทีมเดียวกัน
เราไม่ได้มาแย่งลูกชายเขาเราเข้ามาเป็นลูกอีกคนนึง
สู้กันสักตั้งจับมือกันแน่นทำความเข้าใจกันไป
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรียกร้องการยอมรับไวเกินไป
โอ้ส่วนใหญ่แล้วมันจะพังนะคะถ้าคนกลางยังสู้ไหว
เราก็ต้องถอยไม่ได้เหมือนกัน ไม่ว่าเราทั้งสองจะต่างกันมากแค่ไหน
ขอให้เรื่องเดียวที่เหมือนกันคือเรายังรักกันมากพอจะเดินหน้าต่อ
มีเยอะแยะมากมายค่ะพอถึงวันหนึ่ง
เราได้กลายไปเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเขาทั้งที่วันแรก
ครอบครัวเขาไม่เอาเราด้วยซ้ำรักมากพออดทนสื่อสารกัน
จับมือกันขอให้ฝ่าด่านทุกด่านและเอาชนะไปด้วยกันให้ได้นะคะ
มาถึงปัญหาความรักอันดับสองที่ส่งเข้ามาใน How to รักมากที่สุดค่ะ
ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แหมคุยกันไม่มีวันจบค่ะ
ความสัมพันธ์เนอะ แต่ก่อนค่ะไม่เพื่อนก็แฟน
ไม่แฟนก็ต้องเป็นเพื่อนสิ ปัจจุบันนี้มันมีอีกหลายคำอะค่ะ
ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออธิบายความไม่มั่นคงแน่นอนในความสัมพันธ์
คนนี้คนที่รู้สึกดี คนนี้คนคุยคุยค่ะอ๋ออันนี้โทรปลุกทุกเช้าค่ะ
คนที่โทรปลุกทุกเช้าก็แอบมั่นใจว่าแหมฉันคือเสียงแรกในทุกเช้าที่เธออยากได้ยิน
ยังไงยังไงก็ต้องพิเศษ ถามเมื่อไหร่ก็บอกว่าอ๋อเป็นพี่น้อง
ถามเมื่อไหร่ก็อืมคุยคุยกันไปก่อนแหมถ้าเป็นแบบนี้นะ
ช่วยซื้อนาฬิกาปลุกให้เขาเลยค่ะไม่ต้องให้เราตื่นขึ้นมาเพื่อปลุกเขาก็ได้
เพราะเข้าใจผิดคิดว่าฉันสำคัญขนาดนั้นเรื่องแบบนี้
ใครรู้สึกมากกว่าเจ็บกว่าคนไม่รู้สึกอะไรยังไงเขาก็ไม่ค่อยเจ็บอะค่ะ
รักสนุกแต่ไม่ผูกมัด คำนี้ได้ยินบ่อยขึ้นเรื่อยๆ
จริงๆแค่ปัดความรับผิดชอบค่ะรักกันแบบไม่ต้องบอกใคร
รักเธออย่าบอกใครเลยนะฟังดูเหมือนรักมากเนาะ
จริงแค่ซ่อนไว้อะค่ะแบบที่ไม่รู้ว่าเหตุผลจริงๆคืออะไร
ถึงได้ย้ำกันเสมอนะคะรักกันไม่ต้องประกาศบอกใคร
แต่อย่าถึงขั้นซ่อนไว้จนไม่มีตัวตน เพราะว่าส่วนใหญ่พอเรายอมรับได้
คนที่ยอมรับได้ทนได้กลับไม่ได้รับความใส่ใจหรือแม้แต่เห็นใจ
ก็เธอเคยเป็นคนในความลับได้ตั้งนานน่ะทำไมต้องให้เรามาประกาศบอกใครตอนนี้ล่ะ
มีบางคนนะคะคบหากันมาตั้งแต่ตอนทำงาน
เขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปบอกใครนะเพราะยังไงก็ตาม
เราก็ยังเป็นเจ้านายลูกน้องกลัวเสียการปกครอง
และบอกกับเราว่าเอาไว้เกษียณก่อนค่อยบอกกันว่าเราเป็นแฟนกัน
โห ต้องรอถึงเกษียณเชียวนะ มันมหัศจรรย์เกินไปค่ะ
รักกันให้เกียรติกันบอกใครๆก็ได้ว่าเรารักกัน
ไม่เห็นแปลกเลยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามฝ่ายหนึ่ง
ดูมีความไม่ชัดเจนให้รู้สึกเลยว่าหรือเขาชัดเจนแล้ว
ว่าเขาให้เราเป็นได้แค่นี้นะคะและส่วนใหญ่ที่เคยเห็นเนาะ
คนอดทนมักไปรักกับคนเห็นแก่ตัว คนหนึ่งก็มัวแต่เห็นแก่เขา
ในขณะที่อีกฝ่ายก็ไม่เคยเห็นแก่เราสักที เมื่อไหร่ก็ตามเจอความรัก
ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือเราต้องเลือกที่จะชัดเจนค่ะ
อย่าให้เขาเป็นฝ่ายเลือกแต่เพียงผู้เดียว เหตุผลมากมายสารพัด
ยังบอกใครไม่ได้นะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น
อ้าว ไม่ถามฉันบ้างหรอ ว่าฉันอยากให้เป็นแบบไหนนะคะ
บางคนถึงขั้นเออถ้าไม่รักก็ปล่อยเราไปเถอะ
ด้อยฆ่าตัวเองขนาดนั้นค่ะน้องคะถ้าไม่รักเนี่ย ไล่ฉันไปเลยก็ได้
ทำไมอะเราก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะว่าคนที่ไม่ชัดเจนอย่างเธอเนี่ย
ควรเดินหน้าอยู่ข้างๆฉันอีกหรือเปล่าอย่าให้สิทธิ์เขาเป็นผู้เลือกแต่เพียงผู้เดียวนะคะ

พี่ว่าน่าจะทายกันถูก ปัญหาการนอกใจค่ะ
เชื่อไหมว่าบางทีนะถึงขั้นคิดว่าเอ๊ะหรือสิ่งที่เราเชื่อมาตลอดมันผิดนะ
คือที่เชื่อมาตลอดคือถ้าคนเรารักกันมากอะค่ะ ความซื่อสัตย์ให้กันยากตรงไหนหรอ
ทำไมมันเหมือนตอนเนี้ยทุกคนยอมรับไกลๆแล้วว่าเฮ้ยใครๆเขาก็เป็นน่ะเรื่องนอกใจอะ
นั่นสิคะ ถ้าคิดว่านอกใจเป็นเรื่องธรรมดา การเสียน้ำตาก็เป็นเรื่องปกตินะ
เราไม่สามารถเลือกคนที่รักเราและเรารักเพียงคนเดียวหรอคะ
รักเธอฉันไม่เห็นมีใครอะ เธอรักฉันน้อยไปหรือเปล่าถึงนอกใจทุกครั้งที่มีโอกาส
รวมไปถึงวันนี้ต้องยอมรับค่ะบางคนนะรู้สึกรู้สากับการมีเจ้าของน้อยมาก
ก็ฉันอยู่กับเธออะไม่ได้อยู่กับแฟนเธอซะหน่อย แล้วก็ปล่อยเบลอค่ะ
ไม่ว่าเธอเป็นของใครขอแค่แจมด้วย เฮ้ยถ้าคิดว่าคนรักแบ่งได้
อันนี้ก็สุดแท้แต่นะคะ อันนี้แล้วแต่สิทธิส่วนบุคคลนะคะ
แต่ถ้าเจ็บกับการที่แบ่งความรักให้กับใครๆ ให้หันมาถามตัวเองว่า
เหรอการนอกใจคือเรื่องปกติจริงๆเหรอนะคะไม่รู้สิถ้าเราบาดเจ็บกับการนอกใจมาเยอะ
เช่นเขานอกใจมามีหนูค่ะแต่เขาก็ไม่ยอมทิ้งอีกคนสักที
ตั้งหลักกติกาตั้งแต่วันนี้ค่ะ ตกลงถ้ามีแฟนแล้วฉันไม่ยุ่ง
มารู้ที่หลังหรือยังไงก็ตามไม่เอาอะฉันไม่ยุ่ง
เพราะว่าถ้าเธอมีคนของเธอยังทรยศได้มามีฉันมั่นใจได้ยังไงว่า
ฉันจะไม่ถูกทรยศเช่นเดียวกัน โสดเนี่ยไม่มีใครยังดีกว่าไปยุ่งกับคนของใครนะคะ
ถูกต้องอาจจะไม่ถูกใจ แต่อย่างน้อยเราจะรู้สึกภูมิใจที่ไม่ได้แย่งคนของใครค่ะ
และโดยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยนะ รักไหนก็ตามที่ได้จากการแย่งชิง
วันหนึ่งเราก็ถูกทิ้งไม่ต่างกันหรอกนะคะห้าอันดับค่ะรวบรวมเอามาไว้เฉยๆ
ไม่ได้บอกว่าต้องดีใจนะปัญหาความรักที่เกิดกับเราเนี่ยติดอันดับท็อปไฟว์เลยนะ
ไม่ได้บอกแบบนั้น แต่แค่จะบอกว่าในที่สุดเราก็เศร้ากับเรื่องซ้ำๆของโลกค่ะ
ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราวนๆอยู่ในห้าอันดับนี้บอกตัวเองไปเลย
มีคนที่เศร้ากับเราตั้งเยอะและคนที่เศร้ากับเราเขารอดเราก็ต้องรอดเช่นเดียวกัน
พื้นที่ตรงนี้ยังพร้อมรับฟังเสมอนะคะไม่ว่าจะเจออะไรเนาะหัวใจพังพี่อ้อยฟังได้
ไม่ได้เก่งกว่าใครแค่เราจะพยายามหาวิธีคิดให้ชีวิตรอดในวันที่เขาไปกอดคนอื่นแล้ว
และย้ำอีกครั้งเรามีสิทธิ์เลือกเช่นเดียวกันอย่ายอมให้เขามีสิทธิ์เลือกแต่เพียงผู้เดียว
ยังคงอยู่ในที่นี้ต่อไปอยู่ที่เดิมเสมอ

วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ